คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงนักร้องลูกทุ่งที่เป็นลูกกระตันยู
หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของตั๊กกะแตนชนระดาอย่างแน่นอนนะคะ

ล่าสุดนางทุ่มงบสองละยี่สิบล้าน

ล้านบาทซื้อบ้านให้กับคุณแม่ค่ะ
ค่ะคือไม่ธรรมดานะเงินจำนวนยี่สิบล้านเนี่ยต้องเก็บแค่ไหนคุณผู้ชมคิดดูนะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะได้รับทราบความรู้สึกจากเธอเป็นที่แรก
บอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะที่มีวันนี้
ซึ่งก็ไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่ตัวเงิน

บ้านหลังใหญ่มากก็เหมาะสมกับมูลค่ายี่สิบล้านนั่นแหละนะ
ซึ่งเธอเองก็บอกนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยที่ออกมาโพสต์เนี่ยก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกทุกคน
ที่อยากจะทำอะไรให้กับครอบครัวก็ให้ตั้งใจให้ทำให้สำเร็จ
ซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ได้ถือเลิกงามยามดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่
พร้อมกับขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับเธอและคุณแม่
และส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าบ้านหลังงามนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
ไปฟังเสียงตั๊กกะแตนกันหน่อยจ้า

มีแฟนเพลงหลายคนถามมาว่าบ้านเลขที่อะไร
แน่ๆเอาไปเสี่ยงดวงใช่ไหม
แล้วก็พระท่านที่มาทำพิธีให้ท่านก็บอกว่า

เอาไปพิจารณากันก็แล้วกันนะคะทุกคน

ไม่เอาไม่เอาบ้านเลขที่แปดสิบเอ็ดค่ะ ชัดเจนนะจ๊ะว่าบ้านเลขที่

รวบรวมได้หลายเลขเลยคุณผู้ชม

คิดว่าจดบ้านเลขที่เขาไปจะส่งของไปแบบเออขึ้นบ้านใหม่ให้เขาอย่างนี้
ไว้โอกาสหน้า แต่ว่าโอกาสวันอาทิตย์เนี่ยต้องรอลุ้น

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกคนนะคะ
สำหรับคนที่ทุ่มเทน้ำพักน้ำแรงนะครับ
เพื่อดูแลครอบครัวสร้างบ้านในฝันของตัวเอง
นี่นักร้องหนุ่มอารมณ์ดีบ้านนี่
บอกเลยว่าเขาไม่ได้ไปตากอากาศกันแบบธรรมดาธรรมดา
เป็นบ้านพักตากอากาศของพี่โอ๊ตปราโมทนั่นเอง
เจ้าตัวโพสต์ภาพนะครับพร้อมกับคลิปวิดีโอโชว์บรรยากาศบ้านหรูริมทะเลเลย

คือวิวทิวทัศน์สุดลูกหูลูกตาอลังการสุด

โอ้โหบรรยากาศดีนะไม่ต้องไปเสียค่าโรงแรม
เพราะว่ามีบ้านพักหรูส่วนตัวไปแล้ว

ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคุณผู้ชมนะ
เจ้าตัวก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ใต้โพสต์บอกว่าอยากให้แม่เห็นก่อนอยากให้แม่ภูมิใจ

โอ๊ตเคยให้สัมภาษณ์ว่าตั้งใจมานานแล้วที่อยากจะมีบ้านติดชายหาดแบบนี้
วันหนึ่งเดี๋ยวนางก็เกษียณจากการเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้นะคะ

อยากมีบ้านติดชายหาดบรรยากาศดีตื่นเช้ามารับลมอะไรอย่างนี้
แล้วก็แอบทราบมาว่ามูลค่าบ้านรับลมของคุณพี่เขา
ประมาณยี่สิบล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ

เจ้าตัวก็เลยขอทุบกระปุกต่ออีก
เอาของสะสมต่างที่เคยซื้อเก็บไว้เนี่ย
มาสร้างบ้านหลังนี้ต่อที่หาดชะอำด้วยถือว่าคุณพี่มีบ้านทุกหัวเมืองแล้วนะตอนนี้
ใช่ไม่มีก็แค่บ้านเล็กบ้านน้อยแหละมั้ง